คุณผู้ชมค่ะพูดถึงคุณแม่คุณลูกแล้วก็คิดถึงไปเด็กนะคะ
บอกเลยนะคะว่าบันเทิงไทยรัฐเนี่ยเอาภาพเด็กมาฝากกันด้วยค่ะ
ดูซิว่าคู่พี่น้องแต่ละบ้านเนี่ยเขามีความน่ารักขนาดไหนนะคะ
ไปเริ่มบ้านแรกเลยดีกว่าบ้านของคุณลีเดียแล้วก็แมททิวนะคะนี่เลยค่ะ
กับยายแป๋วป่ะเนี่ย ใช่น้องน้องแมทธิวนะคะ แล้วก็น้องแมทธิวตัวเล็ก แล้วก็น้องลีเดียตัวเล็กคุณเห็นไหม
แมททิวจูเนียลีเดียจูเนีย
เออหน้าเคาะกันมาเลยนะคะก็นี่แหละน้องดีแลนด์แล้วก็น้องเดมี่นะคะ
พี่น้องกันคู่นี้เขาน่ารักกันจริงเลยนะ
อย่างตอนที่สองคนไปเล่นน้ำทะเลกันเนี่ยบอกเลย พี่ดีแลนด์เนี่ยก็ไม่ยอมปล่อยห่างเลยนะ มันยังไงมันยังไง
ซัพพอร์ตตลอดเวลาเป็นห่วงน้องจะเป็นอะไรไป
แป๋วแหววเป็นยังไงด้วยความที่พี่ชายเป็นห่วงพ่นน้ำหน่อยใส่หน่อยสักหนึ่งที ค่ะ
แบบนี้นะคะน่ารักดีแป๋แววของเราขอขยี้แก้มพี่ชายเล่นไปด้วยเลยแล้วกัน
โอ้โหน่ารักจริงพี่น้องคู่นี้นะคะเห็นคลิปแบบนี้คุณผู้ชม
น่ารักไหมไปดูเต็มดีกว่าค่ะ

บ้านนี้เนี่ยเขาสายทะเลกันตลอดเลยนะคะ
เอามาดูต่อกันที่ความน่ารักของอีกบ้านหนึ่งดีกว่า
ฝาแฝดอลินอาลันนั่นเองนะคะ
คือฝาแฝดบ้านนี้เป็นบ้านที่แบบสนิทสนิทกันมากนะ
ลูกของพี่หมอโอ๊คแล้วก็พี่โอปอลนั่นเองค่ะ

บอกเลยว่าพี่น้องบ้านนี้พูดเก่งไม่รู้ได้คุณแม่หรือคุณพ่อ

ช่างพูดช่างคุยแล้วก็ชอบเรียนรู้กันด้วย
คือโมเมนต์น่ารักเนี่ยเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้ดูคลิปกันเนาะ
เป็นแบบน้องชายพี่สาวดูแล

แต่มันเป็นจังหวะที่น้องอลินเนี่ย
ขำจนตัวโยนแล้วก็ล้มลงไป

น่ารักนี้เลยค่ะ เฮ้ยแล้วเฮียหอมน้องยังอะ โอ้ย ล้มเลยแต่ดูท่าทางไทก้าจะชอบหอมน้องนะโอ้น่ารักจังเลยคุณผู้ชม